ซื้อมาจากเชียงรายยูเนเต็ดด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์
ซึ่งประธานสโมสรเชียงรายก็ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังการย้ายตัวด้วยค่ะ
รวมถึงตาสโมสรใหม่ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ
แปลเป็นไทยก็คือเครื่องจักรสีน้ำเงิน
ซึ่งในครั้งนี้นะคะมีการเปลี่ยนสีประจำสโมสรค่ะจากเดิมเป็นสีเขียว

ตราสโมสรก็ออกแบบใหม่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามยังคงใช้กระต่ายเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิม
ค่ะ ก็เพื่อก้าวสู่การฉลองเข้าสู่ปีที่ สิบ ของสโมสร
ไฮไลท์สำคัญนะคะก็คือการเปิดตัวนักเตะคนใหม่ค่ะ ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะคะ
กลางทีมชาติไทยที่ย้ายมาจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านบาท
เนื่องจากว่าการย้ายทีมนะคะเซอร์ไพรส์แฟนบอลเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีข่าวออกมาเลยค่ะ
โดยการเซ็นสัญญาของเจ้านิวนะคะก็เซ็นสัญญากับบางกอกกราส สี่ ปี

เป้าหมายก็คือการพา บี จี ติดอันดับ หนึ่งในสาม ให้ได้ในฤดูกาลนี้ค่ะ
โดยนายมิติติยภัยรัตน์นะคะ ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดก็เปิดเผยถึงสาเหตุที่
ก็บอกค่ะว่าเป็นความต้องการของนักฟุตบอลเองนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะเสริมผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าถ้าอยากจะย้ายนักฟุตบอลอยากจะย้ายเนี่ยผมว่าให้สโมสรเนี่ยได้ profit ได้ benefit เต็มๆดีกว่าเราจะได้
ก็คือเป็นที่มาที่ไปทำไมเราถึงต้องต้องปล่อยเขาเพราะว่าก็คงอยากที่จะกลับบ้านด้วยนะครับ นิวไม่เคยที่จะมาขอขึ้นเงินเดือนนะครับแต่ว่านิวเขา ต้องการที่จะย้ายทีม
อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นผมเองก็คงต้องตอบแฟนคลับแบบนี้นะครับ
ก็น่าจะชัดเจนละนะครับส่วนเท่าไหร่อย่างไรนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเรา ไม่ได้เรียกร้องนะครับสโมสรบางกอกกลาสว่า อยากจะได้เท่าไหร่ยังไง
แต่ว่าก็ด้วยความกรุณาของบางกอกกลาสเนี่ยก็ให้เงินมา ให้ให้ให้จำนวนในการ transfer มาก็สมเหตุสมผลซึ่งก็